ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องใหม่

เริ่มเรื่องเนี่ยเริ่มจากพี่ชายของผู้เสียหาย

ถูกผู้ชายวัยรุ่นสี่คนนี้

ในสภาพที่น้องสาวของเขาอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ

แทบจะเดินไม่ไหว เหมือนกับเมาหมดสติหรืออะไรแบบเนี้ย เออ ค่ะ
พาเข้าไปในห้องพัก ไปเจอน้องสาวอีกทีคือเพื่อนบอกว่าติดต่อไม่ได้
เป็นห่วงมาหาเปิดประตูเข้าไปเนี่ย น้ำลายฟูมปากตาเหลือกอยู่บนเตียงนะ
เป็นเสื้อตัวอื่นเสื้อชั้นในไม่ได้ติดตะขอกางเกงชั้นในไม่ได้ใส่กางเกงยีนติดกระดุมเม็ดเดียว

เนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ตุลาคมต่อเนื่อง สามสิบ ตุลาคมอะค่ะ
พี่ชายเขาเลยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอดินแดง
อยากจะให้ตามจับวัยรุ่นผู้ชายทั้งสี่คนนี้มาดำเนินคดี
เพราะน้องสาวเขาถึงแม้ว่ารอดไม่ได้เสียชีวิต
แต่อาการน่าเป็นห่วงคือยังหวาดภาวะ
กลายเป็นคนเงียบซึมไม่ พูดไม่จาอืม

ก็คือหญิงสาวผู้เสียหายอายุสิบเก้าเนี่ย
เขาไปเที่ยวกับเพื่อนที่ร้านเหล้าแถว
แถวหอพักแถวมหาวิทยาลัย
วัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยไปรับน้อง

ที่ซอยรางน้ำแถวแถวอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อนของหญิงสาวผู้เสียหายเขาบอกว่า
น้องผู้เสียหายเนี่ยรู้จักหนึ่งในสี่ของผู้ชายกลุ่มนี้ ค่ะ
เพราะหนึ่งในสี่ของผู้ชายกลุ่มนี้เหมือนมาจีบ
คือมาขอเบอร์เธอเมื่อสองวันก่อนเกิดเหตุ
ขอเบอร์ขอไลน์สองวันก่อนเกิด เหตุ อ่า

แต่ต้องบอกว่าจับได้ทั้งสี่คนแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงไปทีละเรื่องนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเลยว่า
ตั้งแต่เริ่มต้นนะก็คือช่วงเวลาประมาณเนี่ยค่ะ
ตีสองห้าสิบ วัยรุ่นชายสี่คน

เข้าไปที่อาคารห้องพักนะคะซึ่งเป็นห้องของน้องผู้หญิงนะคะ

น้องก้าวขาแทบไม่ได้ค่ะ อืม

ตีสองห้าสิบสามนาที

ถึงหน้าห้องแล้ว อืม

ค่อยเดิน พาน้อง คือน้องถ้าเดินไม่ได้น้องผู้หญิงอะ เดิน เข้ามา

เนี่ยแล้วคอพับก้มลงไปเลย

กว่าจะออกมาจากห้องอะค่ะ ครึ่งชั่วโมงได้ เดี๋ยวรอดูภาพอีกทีนะ
อันนี้มันก็ค่อยๆเข้าไปในห้องพักของน้อง อืม
กว่าจะเปิดประตูห้องเนาะไขกุญแจเข้าไป พอออกมาดูเวลานะคะ
ตีสามสามสิบสองนาทีครึ่งชั่วโมงกว่าออกมา
แล้วก็ให้ดูนะคะว่าหนึ่งในสี่วัยรุ่นชายกลุ่มนี้ เนี่ย
ใส่เสื้อคลุมคืนเหมือนกับ เนี่ยค่ะเห็นไหมถ้าใส่เสื้อ
ตอนเข้าไปในห้องพักนี่ แปลว่าอยู่ในห้องต้องถอดเสื้อ
เพราะว่าถ้าใส่เสื้อตลอดอะออกมาจะใส่เสื้ออีกรอบทำไมอะ
แต่ถอดอยู่คนเดียวนะ อ่า อ่า นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ
พี่ชายของผู้เสียหายที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนดินแดงนะคะ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องสาวของเขาเนี่ย
ดื่มเหล้ากับผู้ชายกลุ่มนี้แล้วเมาแล้วก็ถูกพาไปที่ห้องที่เกิดเหตุ
สภาพจิตใจของน้องสาวตอนนี้เนี่ยแย่มากนะคะยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไร
ถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยแล้วน้องอยู่ในความดูแลของครอบครัว
แต่พี่ชายบอกว่าไม่ให้น้องดูข่าวเลยนะ คือกายอะปลอดภัย
แต่ใจเนี่ยน่าเป็นห่วง แล้วก็อยากจะให้ทั้งสี่คนมอบตัวยอมรับสิ่งที่ทำลงไปค่ะ
น้องเนี่ยตอนนี้คือสภาพค่อนข้างย่ำแย่
หลังจากที่คุยคุยกันล่าสุดเมื่อเช้ากับคุณแม่นะ
เพราะตอนนี้ แพทย์บอกให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็คือ น้องเนี่ยตอนนี้ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแล้ว
แล้วก็เราพยายามจะปิดกั้นสื่อทุกอย่างก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ย
เราจะไม่ให้แตะเลยนะครับก็คือบอกเลยว่าครอบครัวตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่ครับ
ขอให้คนร้ายขอมอบตัวดีกว่า ยอมรับในสิ่งที่เขาทำแล้วกัน

ผมขอ สอบถาม นิดนึง เกิดเรื่องเนี่ยเขาได้ติดต่อมาหรือว่าเราติดต่อไปสอบถามอะไรเขาบ้างไหมครับ คนร้ายได้ติดต่อมาบ้าง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับ อืม แล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากแฟนของพี่ชายผู้เสียหายนะคะ
ชื่อว่าคุณสายไหมเป็นนามสมมุตินะเขาให้ข้อมูลมาว่าตัวน้องผู้หญิงผู้เสียหายวัยสิบเก้าเนี่ยค่ะ
รู้จักกับหนึ่งในสี่ผู้ต้องสงสัยทางโซเชียลมีเดียเคยนัดเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
วันเกิดเหตุเนี่ยเจอกันเป็นครั้งที่สอง ในวันนั้น น้องผู้หญิงผู้เสียหายเขาสังสรรค์กับเพื่อนอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งแถวแถวมหาวิทยาลัย
ก็ใกล้กับหอพักห่างจากหอพักไปแค่สองสามร้อยเมตรเองอะค่ะ ค่ะ
ก็คุยผ่านไลน์กับผู้ชายคนนึงชื่อเติ้ลก็เป็นหนึ่งในสี่ผู้ชายที่ตามภาพในกล้องวงจรปิดอะค่ะ
ในเติ้ลเนี้ยจีบน้อง ก็เลยชวนน้องไปดื่มต่อที่ร้านในซอยรางน้ำแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อืม
ฝ่ายชายไปรับนะคะไปรับที่ร้านร้านที่น้องเขาอยู่กับเพื่อนนะนะ ใช่ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แต่น้องเขาก็เมาอยู่แล้วด้วย กลุ่มผู้ชายทั้งสี่คนนี้พาน้องไปอีกร้านหนึ่ง
ก็นั่งดื่มกับน้อง ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
คนในร้านเห็นว่าน้องผู้หญิงไม่ไหวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนในร้านมาให้ด้วยนะคะ
คนในร้านเขาเห็นว่าน้องผู้หญิงไม่ไหว ตะโกนเตือนมาบอกว่าพาน้องผู้หญิงเข้าไปส่งเถอะ
อย่าทำอะไรไม่ดีกับน้องเขานะ คนในร้านยังเตือนอะ อืม
แต่ว่าวัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนี้ ก็พาน้องออกไปขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากร้านเหล้า
เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูลักษณะเนี่ยนะแล้วก็พาเข้าไป
แล้วก็จะเห็นภาพตามกล้องวงจรปิดแต่เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พาไปที่ห้องพักของน้องผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ แต่น้องเขาหายไปนาน
เพื่อนก็พยายามติดต่อตามหาติดต่อไม่ได้เพื่อนเลยตามไปที่ห้องพัก เนี่ยค่ะ
นี่เพื่อนเขามีกุญแจคนนึงเปิดเข้าไปแต่มันติดโซ่คล้องด้านในเลยแง้มได้แบบนี้
เพื่อนบอกเลยว่าเห็นว่ามีผู้ชายสี่คนอยู่ในห้องพักกับน้องอะ ค่ะ
โอ้โห แต่คนที่เขาเห็นเขาบอกว่ามันผลักไปไม่ได้ไง ใช่ มันติดตัวโซ่มันแง้มได้แค่นิด เดียว
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่สิ่งที่เห็นก็คือน้องนอนอยู่บนเตียงนะคะ
สภาพคือตาเหลือกน้ำลายฟูมปากเสื้อผ้าหลุดลุ่ย
ก็เลยไปตามเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนว่ามาช่วยดูหน่อยเพื่อนผู้ชายที่ไปเจอไม่กล้าจับ
ไม่กล้าจับไม่กล้าแตะให้เพื่อนผู้หญิงมาดูหน่อยแต่สวนกับกลุ่มวัยรุ่นชายสี่คนด้วยนะคะ
คือไม่รู้ไง ไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรแต่เดินสวนกันด้วยสวนกัน
ทีนี้ค่ะเพื่อนผู้หญิงก็เลยไปดูนะคะ เสื้อชั้นในไม่ได้ติดตะขอค่ะ
กางเกงชั้นใน ไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่กางเกงยีนขาสั้น กระดุมมีตั้งหลายเม็ดติดเม็ดเดียวอะ
อืม แล้วก็เลยรีบพาน้องผู้เสียหายไปโรงพยาบาลนะคะ หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
พี่ชายก็พยายามติดต่อหาวัยรุ่นผู้ชายทั้งสี่คนนี้โดยเฉพาะในเติ้ล เพราะในเติ้ลเคยคุยไลน์กับน้องสาวเขาไง
อืม ก็ติดต่อไปถามในเติ้ลคนนี้อยู่ในวงกลมแดงๆนะคะในเติ้ลว่าไงรู้มั้ยผมไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้ก่อเหตุอะไรด้วย พี่ชายของน้องก็เลยว่างั้นมาถ้าไม่เกี่ยวบริสุทธิ์ใจเนี่ยมาสอนอดินแดงมาคุยกัน
ตอนแรกไม่มา ติดต่อไม่ได้ เออ อืม หายไปเลยอะ
น้องได้ติดต่อไลน์กับผู้ชายคนนึงนะคะจึงได้เกิดการขอไลน์กันก่อนหน้านี้สักสักระยะหนึ่ง
แล้ว คือคงจะชวนกันไปกินต่อที่ร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็แบบได้บอกว่าถ้าจะไป
คือจะต้องมารับแล้วก็มาส่งที่หอด้วยเพื่อนผู้ชายเป็นเพื่อนของตัวผู้เสียหายเนี่ย
เปิดประตูเข้าไปแล้วประตูมันเป็นเป็นโซ่คล้องอยู่อะค่ะแล้วเขาก็เห็นภาพแบบ
กำลังถอดเสื้อผ้าอะไรกันอยู่แต่หนูไม่ทราบว่าถอดของตัวเองหรือถอดของตัวน้องนะคะ
ตัวเพื่อนเองก็เลยได้วิ่งกลับไปตามเพื่อนกลุ่มเพื่อนของเขาให้แบบขึ้นมาช่วยกัน
คือสภาพหลังจากที่เพื่อนผู้ชายขึ้นเงินไปนะคะก็เปิดประตูเข้าไปก็เห็นน้องนอนน้ำลาย
ฟูมปากอยู่แล้วแบบสภาพ ภายนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยได้ไปตามเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนให้มา
มาช่วยกันดูอะไรอย่างนี้ อืมน้อง มีสติแต่น้องทำอะไรไม่ได้ค่ะ เขาโดนบังคับ
เรียกว่าแบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว อืมพันตำรวจโทประจวบขันทองรองผู้กำกับ
ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ตามภาพในกล้องวงจรปิดแล้วนะคะตอนแรกที่ออกหมายจับในตั้งข้อหาเอาไว้ว่ากระทำชำเรา
จากการตรวจร่างกายของน้องผู้หญิงวัยสิบเก้าปีผู้เสียหาย
มีร่องรอยของอวัยวะเพศฉีกขาดจริงๆนะคะ แล้วก็จับตัวได้คนแรกคือในเติ้ลนะคะ
ในเติ้ลเพราะเป็นคนที่ไปจีบน้องแล้วก็คุยกับน้อง อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยจับได้หมดนะเดี๋ยวมี ภาพตอนจับได้แล้วก็พี่ชายเจอเนี่ยนะ ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวครู่เดียวเดี๋ยวค่อยๆไล่ไป อืม ค่ะ ทีนี้วันนี้ช่วงบ่ายค่ะ
กลุ่มเพื่อนที่ออกไปตามหาทั้งเพื่อนผู้ชายที่ไปเจอทั้งเพื่อนผู้หญิงที่เข้าไปตรวจสอบร่างกายน้องนะคะ
มาที่สอนอดินแดงมาให้ปากคำกับตำรวจค่ะหนึ่งในนั้นเนี่ย
ผู้ชายที่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงเนี่ยคือคนที่มีกุญแจที่ไขประตูห้องเข้าไปแล้วเปิดประตูเข้าไปแต่ว่ามันติดโซ่อะ
แล้วก็เห็นข้างในว่ามีผู้ชายอยู่ในนั้นคนนี้คือคนแรกที่เจอเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวฟังเขาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาเจออะไรบ้าง
ผมไปเจอน้องเขาก็คือตอนแรก ประตูมันล็อกข้างในใช่ไหมครับโซ่มันเห็นแง้มๆแค่นิดเดียว
แล้วตอนผมเปิดเข้าไปมันก็ได้ยินเสียงผู้ชายแบบตกใจครับ
เฮ้ยอะไรอย่างนี้ตอนนั้นผมก็ทำตัวไม่ถูกนะครับ
ผมกลัวแบบใครไม่รู้มาอะไรเผื่อมีอาวุธอะไรอย่างนี้ผมก็เลย
ตัวเองผมก็เลยโทรเรียกเพื่อนที่กินอยู่อะ
มาช่วยช่วยกันขึ้นมาแต่ตอนนั้นคือไม่มีใครรับสายผม
ผมก็เลยรีบวิ่งไปที่ร้านเพื่อไปตามแต่พอตามกลับมาแล้วเนี่ย
คือขึ้นมาห้องแล้วพวกนั้นไม่อยู่แล้ว
แต่เจอน้ำเพชรนอนอยู่เจอน้องนอนอยู่
สภาพก็คือแบบสวมเสื้อผ้าใส่กางเกง
แต่ว่าน้ำลายฟูมปากแล้วก็ตาเหลือกครับพอให้น้องผู้หญิงตรวจดู
ก็สภาพก็เหมือนอวัยวเพศถูกโดนกระทำนะครับ
เสื้อผ้ามันไม่ใช่เสื้อตัวที่ใส่ไปกับผมตอนแรกมันคนละตัวกันครับ
เหมือนเหมือนโดนเปลี่ยนครับ คือผู้ชายเนี่ยเป็นคนเจอคนแรก
เสร็จแล้วพอเปิดประตูไม่ได้ก็รีบกลับไปตามเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ
ใช่ค่ะ มาช่วยกันดูหน่อยพอกลับมาถึงอย่างที่บอกว่าก็ไม่เจอผู้ชายอยู่ในห้องแล้ว
เข้าไปในห้องเพื่อนผู้หญิงคนที่เข้าไปดูสภาพร่างกายของน้องผู้เสียหายคนแรกอะ
เขาก็บอกเลยว่าหนึ่งเลยเสื้อคนละตัวกันตอนออกไปกินเหล้าด้วยกันไม่ใช่เสื้อตัวนี้
สองเสื้อในก็ไม่ได้ติดตะขอ ตรวจดูกางเกงขาสั้นที่ใส่อยู่ติดกระดุมแค่เม็ดเดียวจากสามเม็ด
แล้วข้างในไม่ได้ใส่อะไรเลยกางเกงในก็ไม่ได้ใส่
ตอนแรกเลยที่เห็นคือเสื้อค่ะโดนเปลี่ยน แล้วหนูก็เลยถอดกางเกงดูเลย
ก็คือกางเกงที่เขาใส่ค่ะมันจะมีกระดุมประมาณสามเม็ดมั้งแล้วมันติดอยู่แค่เม็ดบนเม็ดเดียวค่ะ
คือหนูก็เปิดดูเลยแล้วกางเกงในก็คือไม่ได้ใส่ ใช่แล้วหนูก็เลยแบบว่าเอียงคอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเสื้อในหลวมหนูก็เลยแบบล้วงมือไปดูก็คือเสื้อในก็หลุด ก็ถามค่ะถามว่าแบบโดนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวเขาก็บอกว่าเขาโดน
เขาพยักหน้าแปลว่าเขาไม่ได้เมาแบบไม่ได้สติ ค่ะก็ก็พอตอบได้ค่ะเขาเขาเหมือนเขารู้สึกตัวแต่เขาแบบทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
เขารู้ว่าโดนอะไรแต่แบบ นิ่งไปเลยค่ะใช่แบบไม่ไหวแล้วค่ะนอนนิ่งอย่างเดียวเลย
ปกติเขาเป็นคนกินข้าวหมด ไม่ค่ะ ปกติแล้วพวกหนูจะเป็นคนดูแลค่ะ คือถ้าแบบกินถ้าเขาก็คือให้กินน้อยมากค่ะ
เพราะว่าเขาจะแบบว่าคออ่อนนะคะคือให้กินน้อยมากถ้าพอไม่ไหวก็คือจะพาขึ้นหอเลย จริงๆแล้วหนูอยากให้เขาคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ทำหนูก็อยากให้แบบออกมาคุยกันนะคะว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หนีไปแบบนี้
ก็คือถ้าไม่ได้ทำจริงๆก็ควรจะแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการมาเจอที่สอนอตั้งแต่แรกอะตั้งแต่ที่พี่ชายบอกให้มาเจอกันนะคะ
ทีนี้สรุปให้คุณผู้ชมฟัง สรุปให้คุณผู้ชมดูเป็นเป็นกราฟิก นะคะ ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม น้องผู้เสียหายเนี่ย นั่งดื่มกับเพื่อนสองคนเมื่อกี้แล้วก็เพื่อนในคณะที่ร้านแถวๆมหาวิทยาลัย
ดื่มกันจนถึงตีสอง แล้วก็เรื่องราวก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้เล่าไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอดื่มเสร็จปุ๊บผู้ชายมารับตีสองออกไปร้านแถวรางน้ำ ออกไปเสร็จปุ๊บ กลับมาส่งที่หอแล้วเพื่อนก็ติดต่อไม่ได้เลย
ช่วงตั้งแต่ที่น้องออกไปจากเพื่อนอะอ่าจนถึงตีสามเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็เป็นอย่างที่เพื่อนเล่าให้ฟังก็คือขึ้นไปเจอออกไปตามเพื่อนผู้หญิงกลับเข้ามาเดินสวนกันกับกลุ่มสี่คนนั้นแล้วก็พาน้องส่งโรงพยาบาลไป
แต่ว่าทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าร้านเหล้า แถวซอยรางน้ำย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่วัยรุ่นชายสี่คนพาน้องไปดื่มต่อก่อนจะพาน้องกลับไปที่ห้องพักของน้องแล้วก็ไปก่อเหตุเนี่ยนะ คนที่ร้านเหล้า เขาบอกว่าเขาเตือนแล้ว นี่กินเหล้ากันแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ อ่า คือคนที่ร้านเหล้าเขาเห็นว่าสภาพน้องผู้หญิงผู้เสียหายอะคือเขาไม่ไหวแล้ว ค่ะ

ที่ร้าน กินเบียร์กันตั้งแต่ค่ำ

หนึ่งในสี่วัยรุ่นชายขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากร้าน
สามคนที่เหลือยังนั่งดื่มกันอยู่นะคะ
ตีหนึ่ง วัยรุ่นที่ออกไปคนนึงผู้ชายกลับมา
แต่ไม่ได้กลับมาคนเดียวพาผู้หญิงนั่งซ้อนมาด้วย
คนที่อยู่ในร้านคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เขาก็ถาม ไปพาใครมา อื
คนที่รับมาตอบว่าพาน้องสาวมากินเหล้าด้วย
แต่คนที่อยู่ในร้านเขาบอกว่าเขาเห็นเลยว่าน้องผู้หญิงคือเมาหนักมากแล้ว
ก็เตือนไปด้วยนะว่าดื่มกันดีนะ
ถ้าน้องเขาไม่ไหวไปส่งน้องเขานะ
ตีหนึ่งครึ่งน้องผู้หญิงคือเมาหนักมากนะคะ
คือคนที่อยู่ในร้านและเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังเขาก็เลยเตือนอีกรอบ
ย้ำไปอีกรอบว่าหยุดเถอะหยุดกิน
พาน้องผู้หญิงไปส่งไปส่งเฉยอย่าไปทำอะไรไม่ดีเขานะ
วัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนี้ ก็เลยพาน้องผู้หญิงออกไป
ก็คือคนที่พาน้องมาพาน้องนั่งซ้อน
วัยรุ่นอีกคนนั่งประกบหลังก็คือซ้อนสาม ค่ะ
แล้วก็เนี่ยตามกันไปจนครบเลยวัยรุ่นชายสี่คน
ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ชายวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาไปนั่งเป็นประจำ

วันที่เกิดเหตุคนที่อยู่ในร้านคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เขาก็ตกใจว่าทำไมอยู่ดีพาผู้หญิงมา
แล้วก็เตือนไปแล้วด้วยว่าพาน้องเขาไปส่งบ้านนะ

แต่กลายเป็นเนี้ยมามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น
คือเด็กสี่คนเนี้ย ได้เย็นแล้ว
ตั้งแต่ตอนช่วงเย็นๆนั่นแหละ

แล้วก็ น้องผู้หญิงเนี่ย

ไปรับเขามา มันอยู่ที่ ว่าไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เพราะผมเห็นทรงมามาแต่แรกแล้วว่า เขามาตอนมามันก็เมาอยู่แล้วอะ
ทิ่มขนาดนี้ไม่ไหวว่ามึงพากลับบ้านเรือไปไป
มันพาจากที่ไหนมามันก็ไปส่งที่นั่นไป
พอขึ้นมอไซค์ผู้ชายจะกลับก็จะล่วง
ผมก็เลยให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของเขาเนี่ย
อย่างนี้มึงต้องประกบข้างหลังด้วยแหละถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ตกรถมาตาย
ประมาณตีหนึ่งกว่าไม่ไม่ถึงตีสอง
อืมเนี่ยค่ะทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า
จับได้ทั้งหมดทั้งสี่คนแล้วนะคะ
ตอนแรกเนี่ยได้คนเดียวก่อนก็คือในเติ้ลคนที่ไปจีบน้องและคุยกับน้องนะคะ
ก็ปิดหน้าปิดตาไปที่สอนอดินแดงอะนะคะแล้วช่วงเย็นจับได้เพิ่ม
เดี๋ยวไปดูภาพจังหวะนี้หน่อยแล้วผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ไปเจอกับพี่ชายของผู้หญิงผู้เสียหาย แล้วดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น

มาหากูก่อน นี่นี่น้ำใหม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับ
เนี่ยคนที่เจ้าหน้าที่ต้องไปกอดไปล็อกเอาไว้คือพี่ชายของผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
เขาทนไม่ไหวค่ะน้องสาวเขาทั้งคนค่ะ

ผู้ต้องหามาปิดหน้าปิดตาก้มหน้าก้มตาเข้าไปนะคะ
จับได้คนแรกเริ่มต้นอย่างที่บอกก็คือในเติ้ล
นายถิติวุฒิจันทคุณ
คือคนที่ไปจีบน้องผู้เสียหาย
ไปรับน้องพาน้องไปกินเหล้าต่อเนี่ยนะคะ

บอกว่ารู้เห็นในการกระทำแต่ไม่ได้ลงมือ
แจ้งข้อหาร่วมกันกระทำชำราวในลักษณะโทรมหญิง
ส่วนช่วงเย็นจับได้อีกสามก็คือครบเลย

ตำรวจสนดินแดงควบคุมตัวมาเพิ่มก็คือ
นายสหทัยกลิ่นรอดหรือโอมอายุยี่สิบ
นายชนะศักดิ์ศรีสุขหรือพีชอายุยี่สิบ
นายพิชัยบุญทองหรือมิวอายุ
อันนี้อีกสามคนที่เหลือเนี่ยก็เข้าไปห้องสืบสวน

ตำรวจลงพื้นที่กดดันผู้ต้องหาให้มอบตัว
จนผู้ต้องหาประสานขอมอบตัวแถวพญาไทย
ก็รวบตัวได้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด

บางคนบอกว่าไม่ได้ข่มขืน
บางคนบอกว่าก็ลวนลามด้วยการอนาจารย์

แค่ใช้นิ้วกับอวัยวะเพศจับหน้าอกหอมแก้ม
คือยังพูดไม่ตรงกันเลยนะทั้งสี่คนนี้
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะ

ตำรวจบอกว่าหลักฐานก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หลักฐานก็คือการตรวจร่างกายของผู้เสียหาย
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
อันนี้ยังเป็นข้อหาร่วมกันกระทำชำราวในลักษณะโทรมหญิงนะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องรายละเอียดเพราะว่า

รวมถึงก็ต้องรอดูเรื่องของสภาพจิตใจของน้องเนี่ย
ต้องรักษาเรื่องสภาพจิตใจน้องให้ดีด้วยนะคะ